มาดูปรากฏการณ์ทางธรรมชาติซึ่ง เกิดขึ้นพอดิบพอดีในช่วงเวลาสำคัญ ครับ
ก็คือเกิดขึ้นที่วัดปากห้วยฉลองในจังหวัดอุตรดิษฐ
เป็นปรากฏการณ์พระอาทิตย์แผ่แสงเป็นเก้าแฉก

เกิดขึ้นระหว่างพิธีบวงสวงอันเชิญพระบรมศาลีริกฐาจากประเทศอินเดีย
บรรจุที่หอพระไตรปิดกเก้าชั้นอยู่ภายในวัด
ที่วัดปากห้วยฉลองค่ะในจังหวัดอุตรดิษฐ์นะคะ
นายเสถียรพงศ์มากสิริผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ
เดินทางไปเป็นประธานในพิธีอันเชิญ
พระบรมศาลีริกฐาตุขึ้นบรรจุบนยอดพระไตรปิฎกมหาเจดีเก้าชั้น
โดยมีนางสาวกฤษณาศรีหันลักษณ์อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
นายสมบูรณ์ด่านรัชตะกุลนายอำเภอท่าปลา
และพุทธศาสนิกชนจำนวนมากมาร่วมพิธีค่ะ
ขณะที่ทำพิธีบวงสวง เกิดปรากฏการณ์พระอาทิตย์แผ่เป็นเก้าแฉก
บนยอดพระไตรปีดกนะคะ ประชาชนก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา
ถ่ายเอาไว้แล้วก็มีการนี่แหละค่ะพูดคุยถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เขาบอกว่านับแฉกที่เกิดขึ้นเป็นเก้าแฉกเลย
พระอธิการโกศลนาถธรรมโมเจ้าอาวาสวัดบอกว่า
พระบรมศาลีริกธาตุที่ทำพิธีอัญเชิญขึ้นบรรจุบนยอดพระไตรปิฎกมหาเจดีย์
เชิญมาจากอินเดียเพื่อให้พุทธบริษัทได้กราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคล
และในวันเดียวกันก็มีการจัด ทอดกระถิ่นสามัคคีด้วย
เพื่อที่จะนำเงินรายได้บูรณะหอพระไตรปิดก
ซึ่งจะมีการอัญเชิญพระบรมอัญเชิญพระไตรปิฎกมารวบรวมให้พุทธศาสนิกชนได้ศึกษา
ถึงแก่นของหลักธรรมคำสอน
โดยหอพระไตรปีดกมหาเจดีนี้นะคะใช้เวลาสร้างกว่า หก ปีด้วยศรัทธาของญาติโยม
ใช้กำลังของพระสงฆ์ในวัดในการก่อสร้างทุกขั้นตอนด้วย
ซึ่งถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรมที่ได้มักผลทั้งรูปธรรมและนามธรรมค่ะ